แต่ว่าไม่ใช่แค่พิธีบวงสวงพระแม่ธรณีบีบมวยผมเท่านั้น
จะพาคุณผู้ชมไปดูต่อที่จังหวัดอุดรธานีเลยนะ
ไปให้จุกกันไปเลย เปลี่ยนไปอุดรบ้าง

ต้นกล้วยแปลกนี่นะเป็นกล้วยน้ำว้าอยู่ในสวนของบ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้า หมู่ ห้า
นะคะเจ้าของบ้านบอกว่ากล้วยต้นนี้ต้นที่จะพาไปดูเนี่ยนะ
ตัดทิ้งไปเมื่อสามเดือนก่อนมันก็ควรจะตายแล้วไหมอะ
ตัดถางขาดไปเลยอะแต่สุดท้ายนะตอนนี้มันกลับแทงปลีออกมาใหม่อะ
งงค่ะงงในงงยืนงงในดงกล้วย อุ้ยนี่ไง

ใช่นะฮะโผล่มาแบบนี้เลยค่ะ
ไปถามเจ้าของบ้านนะคะก็คือคุณนรงจันงาม

ท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาต้นกล้วยนี้นะคะ

แต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเดินชมสวนอยู่
ปรากฏว่าเห็นปลีนี่มันแทงออกมา
อ้าวแอบคิดแล้วล่ะว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภแน่นอน
ปีใหม่มามีอะไรแปลกแบบนี้ก็เลยจุดทูปเสี่ยงทายซะเลยนะคะ
ยกมือยกไม้กราบไหว้สาธุ

มันแทงสามร้อยหกสิบห้าวันขึ้นมา

เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

ไม่น่าเลยไม่น่าเลย

เราพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ไงเราก็

จริง คุณคิดว่าเราจะพูดอะไรได้มากกว่านี้ล่ะ
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ อะ จบจบผ่าน จบข่าวนี้ จบจบ